มาร์คไม่รู้ว่ายังไงแต่เจ๊ทิมทิมคุกนะคะ

โอ้โหสดกันตั้งแต่เที่ยงคืนนะคะเฟื่องเองก็ ดูมา รอ ฟัง
อันนี้ดำเป็นดำด้านแบล็คปกติ แล้วก็ที่สวยกว่า
คนที่จับของจริงมาแล้วเนี่ยบอกว่าสวยมากนะคะ
ในเรื่องของดีไซน์แล้วก็มีการตัดช่องสายสัญญาณข้างหลังที่มันเป็นเสา
มันจะมีเส้นที่เป็นพาดยาวอย่างนี้เขาตัดออกแล้วเอาไปทายอินเนียน
แบบว่าให้กระจกเคลือบเป็นบอดี้ชิ้นเดียว อืม ก็จะสวย อืมอ่า หยิบดูด้วย

ทีนี้มาเรื่องของกล้องถ่ายรูปบ้าง คือหลักๆเลยเนี่ยเขาปรับปรุงประสิทธิภาพหลายเรื่องนะคะ
เขาเรียกว่าสเปคประสิทธิภาพเนี่ยดีขึ้น เล่นเกมได้ smooth ขึ้น
แต่เรื่องของกล้องนะคะพูดถึงเห็นภาพสารนี้ก่อนกันน้ำกันฝุ่นด้วยนะ

เฟื่องเขียนในสเตตัสว่าเอาไปเล่นสงกรานได้นี่พูดจริงไหม?

เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อแค่นั้นเองเหรอคะพี่มิ้วค่ะ
เอาไปได้เขาบอกว่าดำน้ำลึกได้หนึ่งเมตรนานสามสิบนาที

กล้องพี่มิ้วกล้องเนี่ยต้องบอกว่ามีข่าวลือหลุดออกมาก่อนหน้านี้ว่ามันเป็นกล้องคู่
เออกำลังจะบอกว่าเมื่อกี้ทำไมเห็นหลายรูตรงตรงตัวเลน

ถ้าเป็น เจ็ด ธรรมดาเนี่ยจะเป็นกล้องเดี่ยว

เอาไปเล่นได้สบายถ่ายเลนส์ไม่พังนะคะ
มี หก ชิ้นเลนค่ารูรับแสงเนี่ย
ถ้าช่างภาพรู้ดีก็คือเป็นถ่ายแบบภาพเก็บไฟใหญ่ไว้ค่ะ
ไปดึงสีดึงอะไรไว้ทีหลังสำหรับแต่ง
คือเป็นภาพดิบที่แบบคือถ่ายคือเห็นยังไงถ่ายแบบนั้นเก็บไว้เลย
แล้วก็ไปแต่งเอาเอง ใช่ค่ะ ซึ่งก็จะสามารถเล่นได้มากกว่า ก็ช่างภาพมือโปรก็จะชอบนะคะสำหรับสิ่งนี้
แล้วก็เอาใจสาวๆ เวลาไปกลางคืนไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หน้าลอยใช่ไหม ใช่หน้าลอย ไม่มีปัญหาหน้าลอย
เมื่อก่อนมีแค่แฟลชสองสี อันนี้ เพิ่มเป็นแฟลชสี่สี ให้ภาพสมจริง ค่ะ โอ้โฮ
เวลาไปถ่ายกลางคืนเนี่ยสว่างขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเขาก็จะประมวลผลออกมาเลยว่าสภาพแสงประมาณนี้เนี่ย
เขาจะยิงแสงแฟลตสีไหนออกมาจะได้ภาพที่ธรรมชาติที่สุด

ฉลาดขึ้นมากจริงแล้วก็มีโหมดที่เขาจะสมมุติว่ากดครั้งหนึ่งค่ะเอ่อ
ระบบเนี่ยวิ่งภายในเสี้ยววินาทีในการคำนวณหลายอย่างว่า
ภาพนี้จุดไฮไลท์ของภาพอยู่ตรงไหน
แล้วเราควรจะเพิ่มสีตรงไหนเพิ่มเบอร์หลังยังไง
มีการ auto focus มีการ auto แบบปรับทุกอย่างให้เรา
ถูกต้องนะคะคือประมวลผลได้อย่างรวดเร็วคือ
ไม่ต้องเป็นช่างภาพมือโปรก็ถ่ายภาพแบบมือโปรขึ้นมาได้นะคะ
แล้วก็เรื่องของกล้องเนี่ยมีกันสั่นในตัวด้วย

แล้วก็เก็บสีมุมกว้างได้สดขึ้นสีสมจริงนะคะ
เป็นกล้อง สิบสอง ล้านพิกเซลเหมือนกันนะคะ
กล้องอันหนึ่งจะเป็นกล้องเก็บมุมกว้าง
ส่วนอีกกล้องหนึ่งจะเป็นเลนส์แบบเทเล

คืออันนี้คือเราเลือกใช้ได้เหรอ หรือเขาใช้คู่กัน
เขาใช้คู่กันระบบจะประมวลผลเองว่า
สภาพประมาณนี้เราจะต้องใช้เลนส์ไหน
คือเลนส์ tele เนี่ยค่ะมีไว้หลักๆ สอง แบบ

แต่ว่าการที่มีกล้องคู่ที่มีเลนเทเล่
พอซูมปุ๊บมันจะสามารถที่จะเก็บภาพ
เหมือนเราหมุนเลนจากกล้องจริง ๆ ได้

ว่ามีคนมีคนสวนกระแสมาเหมือนกันนะว่าจริง

สำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปหน้าชัดดั่งเบลอเนี่ย
คือเลนเทเล่จะเก็บความลึกใช่ไหมคะ

แล้วก็คือสามารถทำได้ธรรมชาติหลังละลายได้มากกว่า

เพราะว่ามันเป็นแบบของจริงแล้วคราวนี้

เห็นบอกว่าเอาหูฟังออกเหรอ?
ใช่เป็นไปตามข่าวลือเอาหูฟังออก

มันจะเป็นรูแจ็คแบบ สามจุดห้า มม เป็นกลมๆ
แต่ว่าคราวนี้เขาบอกว่าเขาต้องการจะมีความกล้า
คือต้องบอกว่าตอนที่ออกมาบอกว่าจะตัดช่องเสียบหูฟังเนี่ย

นี่อันนี้อันนี้เป็นอีกหนึ่งอย่าง

ซึ่งก็จะแถมอะแดปเตอร์มาให้ในกล่องด้วย

มันคืออีกหนึ่งเทคโนโลยีใหม่

ห้าพัน กว่าบาท ห้าพันห้าร้อย ประมาณนะ คะ เออ

แล้วก็ไปผูกกับอีกเจ้านี้เป็นหูฟังธรรมดาด้วย

ตอบโจทย์ดีจังเลยออกกำลังกายได้ด้วย

แล้วก็มี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก และเพิ่มความจุไปสูงสุด สองร้อยห้าสิบหก กิก
เขาจะเต็มที่กว่าเดิมมี preview live photo มีหลายอย่าง
คำถามเดียวที่อยากรู้ตอนนี้เลย ต้องเก็บตังค์นานไหมราคาถือว่าดี
กิ๊กเนี่ยราคาอยู่ประมาณ สองหมื่นสามพัน บาท
ใช่แต่อันนี้ ไอโฟนหกยังสองหมื่นยังแพงกว่าเลยมั้งสองหมื่น
แต่อันนี้ สามสิบสอง กิกด้วย เริ่มต้นที่ สามสิบสอง กิกนะคะ
ไม่แต่ว่าอันนั้นตอนเฟื่องไม่แน่ใจอ๋อเริ่มหกสิบสี่ กิกนะคะหกสิบสี่ เราซื้อหกสิบสี่

แต่ว่าใครเป็นมีเพื่อนอยู่อเมริกาก็ให้เอากลับมา

ถ้าจะเอาเครื่องฮิ้วแล้วต้องจ่ายบวกเพิ่มไม่เอา

เพราะว่าเอาใจคนออกกำลังกายมากยิ่งขึ้นไปอีก

ใช่ค่ะกันน้ำได้เอาไปใส่ว่ายน้ำได้เลย

ซึ่งแบบเราไม่ค่อยคิดแล้วหรือเปล่า

รุ่นแรกไม่มีประโยชน์เลย

ไปวิ่งจ็อกกิ้งตามเส้นทางตามเขาต่างเนี่ย

โอเคด้วยเวลาอันจำกัดพอก่อน

เออ ต้องรอดูนะคะว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง อะ
นะคะโอ้ยอยากจะเล่าต่อแต่ไม่เป็นไร